เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะเธอได้โพสต์ภาพนี้ค่ะนี่เลยนั่งวิวแชร์นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ปลือกด้วยเหรอ ปรากฏนะคะว่าเธอเกิดอุบัติเหตุกลางกองถ่ายละครค่ะ
ผลก็คือเอ็นข้อเท้าอักเสบค่อนข้างมากค่ะ ลงน้ำหนักไม่ได้นะคะอาจต้องกระทบงานหลาย ๆ งานค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ได้โทรศัพท์สอบถามเจ้าตัวนะคะแต่น้องเชียร์พักผ่อนอยู่ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลจากคนในกองถ่ายละครนะคะว่าเหตุเกิดจริงแล้วเกิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะ
คือเชียร์ประสบบัติเหตุในกองถ่ายละครกระสือลำซิ่งค่ะ
เป็นฉากที่สาวเชียร์เนี่ยเขาเล่นเป็นกระสือนะคะ
แล้วว่าคือในเรื่องมันต้องตาแดงอะเนาะ

ทางต่างระดับเนี่ยเกิดล้มขึ้นมานะคะ

นะคะก็เบื้องต้นนะคะต้องพักฟื้นอยู่นะคะ
อยู่ที่บ้านเป็นเวลา๑อาทิตย์นะคะ

เชื่อว่ามีบุรุษพยาบาลดูแลใกล้ชิดไม่ห่างแบบนี้